พาไปดูอีกหนึ่งขนมพอแล้วล่ะ
ไม่ต้องมาให้ดูหน้าดูตาให้อิจฉากันไปเลย

เดี๋ยวผมจะพาไปทานที่หนึ่งที่จังหวัดสุโขทัย

หน่อยดิ เป็น เป็นอะไร เอาลองพูด เปรี้ยว ขนมอีบัว ต้องหน้าอย่างนี้ด้วยใช่ไหม

เอาล่ะไปดูขนมหน้าตาของขนมอิมพัวกันหน่อยก็เป็นไง

กุ้งอะไรเราไม่มีมีแต่ถั่วลิสง
เอาละครับแบบนี้แหละที่เขาเรียกว่าขนมอีบัวนะครับ
เป็นขนมโบราณหาทานได้ยากเลยทีเดียว

มีผู้ที่สืบสารการทำขนมอีบัวอยู่
นั่นก็คือป้าประเมินแก้วศรีอายุเจ็ดสิบสองปี
ชาวตำบลเมืองเก่าโอ้โหเธอก็เล่านะครับ
ถึงที่มาของขนมนี่แหละครับ
ก็บอกว่ามีคนเท่าคนแก่เล่าว่า
สมัยก่อนเมื่อถึงเทศกาลตรุษจีน
คนจีนที่เข้ามาค้าขายในสุโขทัย
จะทำขนมเข่งเพื่อไหว้บรรพบรุษ
จากนั้นนะครับก็นำขนมเข่งมาแบ่งให้กับชาวบ้านคนไทยได้ทานกัน
แต่เนื่องจากขนมเข่งเนี่ยรสชาติในช่วงนั้นนะ
อาจจะไม่ถูกปากคนไทยเพราะว่าไม่คุ้นเคยไม่เคยทานมาก่อน
ชาวบ้านที่นั่นนะครับก็ลองมาประยุกต์ดู
ซึ่งก็มีชาวบ้านคนหนึ่งในยุคนั้นชื่อว่ายายบัว
ยายบัวเนี่ยก็ลองนำไส้ขนมต้มที่ทำมาจากมะพร้าว
เคี่ยวกับน้ำตาลปี๊บและกะทิมาห่อด้วยแป้งข้าวเหนียว
ซึ่งเป็นแป้งที่ใช้ทำขนมเข่ง
และนำถั่วลิสงมาต้มแล้วก็โรยหน้าเพื่อเพิ่มรสชาติ
มันหวานมันหน่อยให้อร่อยขึ้นถูกปากคนไทย
จึงเป็นที่มาของขนมโบราณชนิดนี้นั่นเองครับ
อีบัว มันเป็นขนมโบราณเหรอครับ

เอาล่ะได้รู้ถึงที่มาแล้วนะว่าขนมอีปั้วมันมายังไง
ตอนแรกก็มาจากขนมเข็งในยุคโบราณที่คนจีนเขาข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่เมืองไทย
พอขนมเข่งแบบโบราณแบบยุคนั้น
เนี่ยคนไทยก็ทานแล้วไม่ถูกปาก ก็ได้ยายบัวนี่แหละ คือมีแป้งอย่างเดียว จริงๆชื่อขนม
ใช่ยายบัวนี่แหละมาทำการปรับเปลี่ยน

กลายเป็นชื่อของเขา
เอาล่ะใครอยากไปลองทานขนมโบราณเนี่ยนะครับ

มหากรรมศิลปะวัฒนธรรมเชื่อมโยงภูมิปัญญาท้องถิ่น

ซึ่งจัดขึ้นที่บริเวณสวนสาธารณะ

จัดไปจนถึงวันที่แปดกันยายนนี้
ไปลองหารับประทานกันได้นะครับ